คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่แหมช่วงหลังนี่เป็นข่าวฮือฮากันมาตลอดเลย
ไข่มุกเมโลนั่นเอง ค่ะไปเจอที่ไหนคนนั้นก็เป็นข่าว เป็นข่าวดังเลยอ่าฮะ ครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าราคามูลค่านี้มันเป็นหลักล้านเลยนะคุณผู้ชม
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมีคนเขาไปเจอมุกนี้แล้วก็เก็บเอาไว้เนี่ยสามสิบกว่าปีแล้ว
อันนี้เจอหลายปีแล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นเขาไม่รู้ว่าคือมุกอะไรหรือเม็ดอะไร
พอมีข่าวมุกเมโลในช่วงนี้เขาก็เลยเอาออกมาดู
ถูกต้องแล้วก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นของจริงแต่ถามว่าเขาขายไหม
บอกว่าไม่ขายหรอกเพราะว่าไม่รู้ไงว่าราคาที่แท้จริงมันควรจะเท่าไหร่กันแน่
แต่รู้ว่ามันมีมูลค่าเป็นหลักล้าน
แต่ทีนี้พอเป็นข่าวเป็นคราวรู้ว่ามูลค่าหลักล้านเขาก็เลยบอก
ถ้าใครจะขอซื้อและราคาตกลงกันได้พอใจทั้งสองฝ่าย
เราอาจจะใจอ่อนนะยอมขายก็ได้
ใช่ค่ะนี่เราไปหาถึงที่ร้านครัวซือดะนะคะ
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองกระบี่
ก็ไปเจอกับเจ้าของร้านเนี่ยค่ะที่คลุมผมอยู่เนี่ยนะคะ
นางสาวอาพรจำเรินลาบอายุสี่สิบแปดปีก็เป็นเจ้าของไข่มุกเมโล
ซึ่งคุณอาพรให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่า
ที่เอาภาพมุกเมโลมาโพสต์ลงโซเชียลเพราะว่าเห็นข่าวไง
ก่อนหน้านี้เราก็เล่าข่าวที่ชนบุรีที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้คุณอาพรก็เลยนึกว่าเอ๊ะฉันก็มีมุกแบบนี้อยู่สองเม็ดนี่นะ
แม่เคยให้ไว้ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว
ทีนี้พอเอามุกทั้งสองเม็ดไปให้ร้าน
ที่เขาขายเครื่องประดับไข่มุกในตัวเมืองกระบี่เนี่ย
ชื่อว่าร้านอันดามันเพลเนี่ยนะคะตรวจสอบ
ร้านเขาบอกแบบนี้โอ้โหอันนี้ของแท้เลย
เลย เป็น เมโลเพอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใช่ ค่ะ

น้ำหนักนี่เยอะกว่ามุกที่เจอที่แหลมชะบังอีกนะ
แหลมชะบังนั้นน้ำหนักหกกรัฐกว่า
ร้านดูเนี่ยนะทางร้านเองเขาก็สนใจนะแต่ด้วย
ความที่ตัวเธอไม่ได้ตั้งราคาขายไว้ทีนี้
ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอดูข่าวเขาบอกโอ้ยเป็นหลักล้านเลย
เธอก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนเสนอราคา
ให้เป็นที่พอใจของเธอของคุณแม่แล้วก็ของพี่สาว
พร้อมจะขายให้ทันทีเอาเดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ
แล้วมุกของเธอที่เป็นเม็ดยาวรีเนี่ย
จริงนะถ้าเป็นมุกเมโลจริงเขาบอกว่า
ถ้าเป็นเม็ดรีหายากกว่าเม็ดกลมอีกนะ
ราคามันก็ต้องพุ่งแพงกว่าอีกใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไม่ใช่เราพูดไป

แต่ที่เขาว่ากันว่าเม็ดรีมันหายาก
ใช่ตอนนั้นตอนที่นักข่าวไปก็ถามคุณอาพรอยู่เลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าย้อนไป สามสิบ กว่าปีที่แล้วไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยซิว่า

พี่ชายออกไปวางอวนหาปลาในทะเลที่เกาะลันตา
แล้วก็มีหอยโข่งติดอวนขึ้นมาก็เลยเอากลับบ้าน
จะให้แม่ต้มกินเป็นอาหารใน ครอบครัวครับ
ทีนี้พอแกะเนื้อหอยไงคุณก็เจอเม็ดมุกแบบนี้หลุดออกมาจากเนื้อหอยหล่นลงไปใต้ถุนบ้าน
ตอนแรกว่าจะไม่เก็บแล้วนะแต่แม่ของเธอส่องไปส่องมามันมีประกายแวววาววิบวับวิบวับจากใต้ถุนบ้าน
นี่แหละก็เลยอะแม่ก็เลยให้กับลูกสาวลูกสาวก็เก็บเรื่อยมาสามสิบปีแล้วนะคะเนี่ยครับอะ

ที่ร้านเหรอคะเราก็ไปเจอเจ้าของร้านกระบี่อันดามันเพร์ลนะคะ ก็คือคุณวีระเดชแซ่ห่ออายุแซ่ห่ออุยอายุสามเอ่ออายุ สามสิบแปด ปีนะคะ ครับ

ใช่ค่ะหาค่อนข้างยาก เอออะ ว้าว
ทีนี้เขาบอกปัจจัยมาแบบนี้แล้วนะหายากด้วย
การซื้อขายกันเนี่ยก็เลยถามว่า
คุณวีรเดชเวลาเขาจะขายกันเนี่ยเขาจะต้องขายกันเขาดูปัจจัยอะไรบ้าง

ดูรูปลักษณ์ดูสภาพของมุก
แต่เมื่อกี้มันรีแบบไม่รีมาก

แต่มุกส่วนใหญ่ถ้าจะสวยจริงมันคือเหมือนว่าที่เราเห็นนะ
ถูกต้องทีนี้ก็เลยถามทางเจ้าของร้านกระบี่อันดามันเพลเหมือนกันนะว่า
ถ้าเกิดว่าคุณอาพรเขาจะขายมุกนี้ทางร้านจะรับซื้อไหม
ร้านรีบพยักหน้าเลยบอกยินดีรับซื้อนะคะ
อันนี้คือที่เกิดขึ้นที่กระบี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ชาวประมงหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเลเองบอกว่า
ถ้าสมัยนี้นะ จับหอยกระโจงโดงเหลืองขึ้นมาได้จากทะเลนะ
พวกฉันจะไม่ขายแล้วนี่ลักษณะหน้าตาหอยแบบนี้
จริงมันขายได้ขายเพื่อเอาไปเป็นอาหาร
แต่ทีนี้ถ้าชาวประมงหรือพ่อค้าแม่ค้าจับมาเอง

คุณก็เผื่อมันเจอไง

แต่ตอนนี้ตัวละนะห้าร้อยบาท
ใช่ฮะนี่อย่างคุณพี่อะไรมณ์เทียนนะ
ที่เขาโชคดีที่เขาไปซื้อหอยกระจงดงเหลือง

คุณพี่เขาไปตรวจสอบแล้วว่าเป็นมุกเมโลของแท้
แต่ทีนี้ทางด้านของแม่ค้าอาหารทะเล

หมู่สามตำบลทุ่งสุขลาที่อำเภอศรีราชา
แม่ค้าสำนวนวัฒนวิเชียนเปิดเผย

ว่ามีคนมาซื้อหอยกระโจงโดงเหลืองในราคาห้าสิบบาท

ก็ส่งผลให้มีลูกค้าเนี่ย
มาตามหาซื้อหอยกระจงดงเหลืองกันที่แผงปลาของเธอเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็ถามไงว่าอ้าวคุณสำนวนขายไหมขายไหม
คุณสำนวนสายหัวไม่ขายแล้วเลิกขายเลิกขาย
เพราะอะไรเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ไว้ลุ้นหามุกเมโลเอง
นี่แม่ค้าบอกแบบนี้เลยนะไม่ขายแล้ว
คือตอนนี้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าอาหารทะเล

ถ้าจับหอยกระจงโดงเหลืองมาได้พวกเขาจะไม่ขายเด็ดขาด

คุณลุ้นหอยเหมือนลุ้นหวย เหมือนลุ้นสลากเขาบอกแบบนี้
นี่แล้วเราก็ถามเขาด้วยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยเจอบ้างไหม
ซึ่งคุณพี่สำนวนเขาก็บอกนะบอกก่อนหน้านี้นะ
ลูกเรือประมงของฉันนี่แหละเคยเจอไข่มุกเมโลน
อยู่ในหอยกระจงดงเหลืองเนี่ยเจอหลายเม็ดด้วยนะ
แต่เม็ดมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตแบบที่เป็นข่าวหรอก

แต่ว่าเม็ดเล็กเนี่ยนะก็ขายไปเม็ดหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าพันมาแล้วอะ
แล้วเนี่ยค่ะพอมันมีข่าวนะบางที่เม็ดใหญ่มากไง
เดี๋ยวก็ต้องคือทางร้านเขายืนยันแล้วแหละว่าไม่ขาย
ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวนี้ต่อนะ

คือแม่ค้าไม่ขายแม่ค้าก็ต้องแกะเองลุ้นเองสินะ

เผื่อมันจะหลุดมาบ้างสักเม็ดเนี่ยผมจะไปเหมาเลยเนี่ย
แม่ค้าเขาไม่ขายนะตอนนี้ตัวเท่าไหร่นะ